ถ้าพูดถึงสังคมตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ยากมากขึ้น

เราเห็นตราออยมั่นใจเลย

ยังมีคำว่าออยปลอมเข้ามาด้วย
พอมีคำว่าออยปลอมเข้ามาเราก็

หรือว่ามันจะเป็นออยของผลิตภัณฑ์อื่นคุณ

เพราะว่าการตรวจสอบเข้าไปเบื้องต้นในออนไลน์เนี่ย
ผลิตภัณฑ์เขายังอยู่อยู่เลยนะ

เพราะว่าออยบอกว่าเดี๋ยวจะไปสุ่มตรวจ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะลีนนะที่เจอไปล่าสุด

เฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะ
มีในตลาดเมืองไทยประมาณ สามหมื่น แบรนด์
คุณค่ะเวลาไปตลาดนะคะ
เห็นมากกว่าผักอีกนะคะอาหารเสริมตอนนี้นะคะ
แต่ว่าข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะนี่แหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น

ถือหมายค้นไปตรวจตลาดใหม่ดอนเมือง

เขามาร้องเรียนบอกว่าตลาดแห่งนี้นะ
พอไปตรวจสอบแล้วก็ซื้อไปใช้เนี่ย
คือผลิตภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐาน

แล้วก็ที่สำคัญไม่มีเลขที่ออยด้วยนะ

ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบกว่า สี่ร้อย คน
นำหมายสารไปบุกตรวจร้านค้าที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
ซึ่งภายหลังจากที่มีการกวาดล้างจับกลุ่มอย่างหนัก
แต่ก็ยังพบว่าภายในตลาดแห่งนี้เนี่ยยังคงกล้าค่ะ
จำหน่ายสินค้าของแบรนด์ดังกล่าวอยู่ด้วยนะ
โดยภายในตลาดใหม่ดอนเมืองแบ่งพื้นที่ออกเป็นล็อกเป็นล็อกนะ
มีทั้งหมด ยี่สิบหก ล็อกหรือว่า ยี่สิบหก โซนด้วยกัน
มีร้านค้าประมาณสองร้อยร้านค้า
ส่วนใหญ่จำหน่ายสินค้าเรียนแบบลิขสิทธิ์
และเครื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐาน
ซึ่งมีชาวบ้านเขาไปร้องเรียนจำนวนมากเลยนะ
ก็เลยทำให้ชุดสืบสวนเข้ามาตรวจสอบสินค้าที่วางจำหน่าย

พอไปตรวจสอบนี้นะคะพบว่า
โอ้โหน่าตกใจนะคุณสุภาษาราคุณผู้ชม
เกือบทั้งหมดไม่มีแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน
และสินค้าบางตัวยังผสมเองกวนเอง
แล้วก็ขายเองอีกด้วยโอ้โห
อันนี้เป็นแม่มดหรือว่าเป็นอะไรคะกวนยาอยู่ที่หลัง
น่ากลัวมากนะสำหรับผู้บริโภค
ซึ่งจากการตรวจค้นในวันนี้พบว่า
ผู้ค้าบางรายเนี่ยโอ้โหทยอยปิดร้านเพราะว่าไหวตัวทัน

ข่าวรั่วได้ยังไงเพราะว่ามีหลายร้านนะ
ที่เขาปิดไปก่อนที่เจ้าหน้าที่ไปลงตรวจ
ค่ะ ทีนี้เรื่องของการตรวจสอบที่มีขึ้นเนี่ย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยอมรับปฏิบัติการครั้งนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพ
ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าสามารถตรวจยึดผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานและไม่มีเครื่องหมายอย.เป็นจำนวนมาก พร้อมสั่งการให้ขยายผลตรวจสอบและก็ให้ดำเนิน
กับผู้ค้า ส่วนร้านค้าที่ไม่เปิดให้บริการ บอกว่าจะต้องไปตรวจสอบว่าข่าวรั่วเนี่ย มันรั่วมายังไง รั่วมาจากหน่วยไหน รั่วมาจากใคร อืมค่ะ
รวมทั้งต้องตรวจสอบว่าตลาดแห่งนี้มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
จากข้อมูลพบว่าตลาดดังกล่าวลักลอบขายผลิตภัณฑ์
ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ถูกดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้ง
แต่จนปัจจุบันนี้จนเมื่อวานนี้ยังมีขายอยู่เลย
ขายเป็นปกติอยู่เลย ค่ะ ต้องไปตรวจสอบดู ใช่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าซื้อมาจากตลาดแห่งนี้หรือไม่
เบื้องต้นตำรวจขยายผลดำเนินคดี
มีโรงงานลักลอบผลิตในประเทศไทย
แน่นอนไม่ได้นำเข้าผลิตในไทยนี่แหละ
ค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าตกใจ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเป็นข้อมูลทางลับเนี่ยนะคะ
พอไปตรวจสอบแล้วพบว่าตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้เนี่ย
สามารถอยู่ได้แล้วก็รอดพ้นจากการตรวจสอบมาโดยตลอด

เนื่องจากว่ามีอดีตนายตำรวจเป็นคนดูแลนี่ไง

เป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะ

ก็จะคอยเคลียร์เจรจาหากว่ามีชุดจับกลุ่มเข้ามาจับกลุ่ม
หรือมาตรวจตลาดแห่งนี้
ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าจะไปตรวจสอบ
แล้วก็เชิญอดีตนายตำรวจที่มีการกล่าวอ้างถึง

แสดงว่ารู้ตัวและรู้ชื่อ ไม่บอก เราใช่ไหม ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องของลีน
ลีนยาลดความอ้วนแล้วก็มีคนกินแล้วก็คนตายไปประมาณสามคนเนี่ยนะคะ
นายสมชายปรีชาทวีกิจรองเลขาธิการ
คณะกรรมการอาหารและยาบอกว่ากรณีนี้เนี่ย
ขณะนี้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวยังไม่ถูกถอดถอนเลขทะเบียนออยนะ
ถามว่าทำไมเกิดเรื่องขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังไม่ถอดถอน
ก็เพราะว่าต้องรอผลจากการตรวจสาร
ในสถานที่ผลิตว่ามีสารต้องห้ามหรือไม่อย่างไร
ซึ่งคาดว่ากระบวนการตรงนี้จะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณหนึ่งเดือน
ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งทำเรื่องตรวจสอบอยู่นะคะ
คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวสารอยู่ก็จะเย็นนะ
ซึ่งหากได้ผลที่เป็นทางการออกมา
ก็จะเดินการถอดทอนเลขทะเบียนออยภายในวันสองวันเลย
แม้ว่าจะยังไม่ถอดทะเบียนออย.
แต่ว่าหลายข่าวหลายช่องให้คุณผู้ชมได้เห็นรูปร่างหน้าตาของผลิตภัณฑ์เขาแล้วนะ
มีกล่องขาวกล่องดำ
อันนี้จำกันได้แล้วช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปซื้อรับประทาน

ไม่ต้องซื้อเลยอย่าใช้คำว่าอย่าพึ่ง